คือเป็นที่ทราบกันดีว่ารถยุโรปเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรง
แต่ว่าสภาพรถเบ้นหรูคันนี้นี่ข้างหน้ารถพังยับเยินเลยนะคะ
เอาว่ารถไปอยู่บนทางเท้าก็แปลกแล้ว
นี่พุ่งชนเหมือนจะเดินขึ้นบันไดไปเกิดอะไรกันขึ้น
จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็บอกว่ารถคันนี้เนี่ยจอดอยู่ในสภาพที่เครื่องยนต์ยังทำงานนะคะ มีความเสียหายที่บริเวณห้องเครื่อง กระจกฝั่งคนขับแตก กำแพงช่วงทางขึ้นบันไดรถไฟฟ้าก็แตกร้าว และยังมีคราบน้ำมันอยู่บน
ทางเท้าด้วยค่ะ ตรวจสอบภายในรถพบรองเท้าแตะอยู่หนึ่งคู่บริเวณห้องโดยสารที่ฝั่งคนขับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะเป็นผู้ชายชาวต่างชาติหนึ่งคนเป็นคนเกาหลีใต้
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายคุมกีลีไม่ทราบอายุค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือนายคุมกิลีนำส่งโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บ้างว่าอยู่เกิดอะไรขึ้น
ทำไมรถไปวิ่งบนทางเท้าแล้วจะพุ่งขึ้นบันไดแบบนั้น
นางพวงพงพิลาค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าหกโมงสี่สิบนาที
ขณะกำลังเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็เห็นรถคันนี้จอดอยู่บนทางเท้าอยู่แล้ว
เครื่องติดอยู่ไฟหน้ารถก็เปิดอยู่ประตูก็เปิดทิ้งไว้ด้วย
และฝั่งคนขับค่ะมีชายชาวต่างชาตินอนอยู่
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรก็ปกติก็ดูนอนอยู่ดีแต่ก็งงว่ามาจอดอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
สักพักเดียวเท่านั้นแหละค่ะรถคันนี้ก็พุ่งไปชนกับทางขึ้นรถไฟฟ้าด้วยความเร็วสูง
ซึ่งถูทุกคนตกใจตกตะลึงกันมากนะคะหลังจากเกิดเหตุ
ก็เลยมีพลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่ให้รีบมาช่วยเหลือนี่แหละค่ะ

ล่าสุดค่ะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุนะคะว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุจากความผิดพลาดของรถยนต์

เพราะพบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ขับขี่เองก็มีลักษณะคล้ายคนเมาสุราด้วย
ก็เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ที่สำคัญก็เตรียมที่จะตรวจเรื่องของระดับแอลกอฮอลในเลือดด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้คนขับรถก็บาดเจ็บอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราช
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ากล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟฟ้า
หันไปอีกมุมหนึ่งไปคนละมุมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ต้องรอผลตรวจเลือดเหมือนที่คุณอรัชพรบอก
ก็ต้องตรวจดูว่ามีเรื่องของสารเสพติดเครื่องดื่มแอลกอฮอลอยู่ในร่างกายด้วย
หรือไม่อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม